คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะวิจารณ์กันหนักเลยนะคะ
เขาโพสต์ภาพผู้หญิงที่เป็นชาวต่างชาตินะคะเป็นชาวจีน
ปวดปัสสาวะมากจนทนไม่ไหวละมั้ง
เมื่อวานตอนผมเห็นเรื่องนี้ที่เขาแชร์กันนะผมนึกว่าที่จีนนะหรือว่าที่ต่างประเทศ
ที่เมืองไทยค่ะแต่พอเห็นภาพนี้เนี่ยก็แบ่งเป็นสองความรู้สึกนะคะ
ความรู้สึกแรกก็คือคุณทำแบบนี้ได้ยังไงเป็นพื้นที่สาธารณะคนก็ยืนอยู่เต็มเลย
มีบางคนที่แบบปัสสาวะของคุณไปกองอยู่ที่รองเท้าเขาก็มีนึกออกไหมคะ
แล้วก็มีพระท่านอยู่บนรถไฟฟ้าด้วยนะคะพระท่านต้องดึงจีวอนท่านขึ้นอย่างนี้ค่ะ
แล้วคุณเป็นผู้หญิงทำแบบนี้นะคะแต่อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าโอ๊ยสงสารเขาจังเลยอะ
คงปวดมากใช่ไหมทนไม่ไหวมากใช่ไหมเข้าใจแล้วคนปวดมากแล้วมันทนไม่ไหวมันมันรู้สึกยังไงอะ
คือขณะนั้นเป็นช่วงที่รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์กำลังวิ่งอยู่
ค่ะ ช่วงค่ำเมื่อวานใช่ไหม ยังไม่ถึงสถานีทีนี้ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ฉี่แบบนี้เลยซึ่งท่านดูภาพทางซ้ายมือจะเห็นจีวอนสีส้ม
ใช่ค่ะ ของพระรูปหนึ่ง
แล้วถ้าเรานึกภาพของรถไฟฟ้า มันก็จะวิ่งไปด้วยสั่นไปด้วย
เอียงซ้ายหน่อย ซ้ายนิดขวาหน่อย ที่อยู่ใน
ต้องคอยเล็งว่าปัสสาวะจะไหลไปทางไหนอะค่ะ

นะคะ ใช่ค่ะเพราะมันก็เป็นกองน้ำอะใช่ไหม มันก็เลื่อนไปเรื่อย
แล้วคือก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะจริงแล้วบนรถไฟฟ้าเนี่ย
มีห้องน้ำตรงไหนยังไงบ้างไหม

สถานีหน้าน่าจะมีรถไฟฟ้าแล้วน่าจะมีห้องน้ำสถานีรถไฟฟ้าละมั้ง

เดี๋ยวก็จะถึงสถานีถัดไปแล้ว
แต่ลักษณะนี้เนี่ยคงอั้นรอไม่ไหวแล้วละมั้ง

วีดีโอคอลคุยกับเจ้าของโพสต์ค่ะ
ชื่อว่านายเทพทัศน์เทพทิพย์อำพรนะคะ
เพราะว่าคลิปนี้ภาพนี้คนแชร์ไปเป็นโอ้โหเป็นแสนนะคะหลักแสนนะคะ
เจ้าของโพสต์เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืน
กำลังนั่งรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์กลับบ้านไปลงสถานีทับช้าง
ระหว่างทางก็เห็นกลุ่มชาวจีนสองคนคือคุยกันเสียงดังมาก
คนข้างก็เริ่มแบบเอ๊ะทำไมคุยกันเสียงดังจังนะคะ
ก็เหมือนจะพยายามออกจากขบวนรถด้วยนะคะแต่เพื่อนไม่ไปด้วย
แล้วก็หญิงสาวคนนึงหนึ่งในนั้นที่เขามาเป็นกลุ่มชาวจีนนะคะ
เอากระเป๋าลากมาขวางเอาไว้แล้วกลุ่มเพื่อนก็กรี๊ด
เจ้าของโพสต์บอกว่านึกว่าตะขาบนึกว่ากรี๊ดอะไรสักอย่าง
แต่มันไม่ใช่ตะขาบมันเป็นสายน้ำค่อยไหลมา
แล้วนาทีนั้นก็เลยยกมือถือมาถ่ายรูป
แล้วก็วิ่งเลยค่ะคนถ่ายบอกถ่ายรูปเสร็จแล้ววิ่งค่ะ

ทีนี้เขาก็บังตรงนั้นผมก็ไม่ได้เห็นอะไรเนี่ยครับ

ผมก็นึกว่าแบบมีสัตว์มีตะขาบอะไรหรือเปล่าเนี่ยครับ
ก็คือก็เลยรู้เลยว่าเอ้ย ฉี่นี่หว่าอะไรเงี้ยแล้วคนก็เริ่มแตกตื่นกันทั้งคันเลยครับ
พอเขาฉี่เรียบร้อยปุ๊บคนเริ่มหนีอะไรเงี้ยเขาพอแอบมารีหัวมา
ที่อื่นเพราะกลิ่นมันก็เริ่มออกแล้ว อืม แล้วฉี่ฉี่คือเยอะมากนะพี่เยอะแบบ
คือก็คงอั้นไว้จริงอะครับก็สงสารเขาเหมือนกัน
เพราะว่าดูเขาเลิ่กลั่กมาตั้งตั้งหลายสถานีแล้ว ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาหลงทางหรือยังไงอะไรเงี้ยครับ อืม ที่คุณเทพทัศน์เล่าเนี่ย เนี่ย เทพทัศน์ค่ะ
อันนี้คือกรณีของน้ำนะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของกลิ่น

เขาก็บอกว่าอีกมุมหนึ่งก็สงสารนะคุณเทพทัศน์บอกว่าก็สงสารผู้หญิงคนนี้นะคงปวดหนักแบบมากอะ
ก็เลยจำเป็นต้องแบบนั่งยองแล้วก็ปัสสาวะมันตรงนั้นเลยอะนะคะ
แต่ที่น่าสงสารยิ่งกว่าคุณเทพทัศน์บอกว่ามีน้องผู้หญิงคนนึงอะค่ะ
นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ในขบวนรถเนี่ยค่ะแล้วก็อยู่ใกล้ตรงนั้น

ปัสสาวะของสาวจีนคนนี้ไหลไปกองเต็มรองเท้าน้องเขาเลยอะค่ะ

ก็สงสารเขาครับเพราะว่ามันก็ถ้าเกิดว่าอยู่ดีเป็นเราเนี่ยครับ
เราก็คงวิ่งหาห้องน้ำซึ่งเขาเป็นต่างชาติเนี่ยเขาคงไม่รู้
ซึ่งมันเป็นจุดแบบแอ่งน้ำสุดท้ายพอดีนะครับเราไปกองที่รองเท้าน้องเขาเนาะ
อยู่แล้วเนี่ยครับ อืม
น้องผู้หญิงนั้นก็เป็นจุดแอ่งน้ำสุดท้ายพอดี
ที่เจ้าของภาพเขาเล่าให้ฟัง
มันคงไหลไปกองตรงจุดนั้นจังหวะดูโทรศัพท์มือถืออยู่ไง

ปัญหามันก็คือว่าเธอปวดปัสสาวะอย่างรุนแรงจนกลั้นไม่
ไหวแล้วบนขบวนรถใช่ไหมคำถามก็
ก็คือว่าเอาแล้วก่อนหน้านี้ คือตอนที่รู้ว่า
เริ่มรู้ว่าปวดเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าตามสถานีของเรา
มีห้องน้ำหรือยังไรก็เลยไม่ได้เข้าก่อนเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่า
แอร์พอร์ตลิงเขามีห้องน้ำอยู่นะครับ แต่ทีนี้ในภาพเนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
จะเห็นว่ามีพระสงฆ์อยู่รูปหนึ่งด้วยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสาวจีนคนนี้เลยนะฮะ
ใช่ท่านต้องหลบขา หลบจีวอนขึ้นมาเนี่ยนะครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐตามหาพระรูปนี้จนเจอนะ
นะแล้วก็ไปคุยกับท่านนะครับว่าเออที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ย
เป็นอย่างไรบ้างนะครับพระรูปนี้ก็คือพระจิตตโสพโนนะครับ
ท่านอยู่ที่วัดพุทธบูชาย่านบางมด นี่ฮะ หลวงพี่ท่านก็บอกกับคุณศักดิ์สิทธิ์
ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าขณะนั้นกำลังโดยสารขบวนรถไฟฟ้า
แอร์พอร์ตลิงค์จะไปท่ากาศยานสุวรรณภูมิเพราะว่าต้องไปส่งเพื่อนพระที่จะเดินทางไปต่างประเทศ
ก็เป็นการใช้ แอร์พอร์ตลิงก์เป็นครั้งแรกในรอบสองปี สองปีมาแล้วไม่ได้ใช้
โอ้โหหลวงพี่แจ็คพอร์ตจริงในขบวนนั้นเนี่ยหลวงพี่ก็เห็นว่ามีชาวจีนมากัน
เป็นกลุ่มกลุ่มเพื่อนประมาณสี่ห้าคนทั้งผู้ชายผู้หญิง ก่อนเกิดเหตุเขาก็พูดคุยกันเสียงดังนั่นแหละ
ก็ตามภาษานะฮะ เหมือนกับถ้าจับใจความได้นะเหมือนกับพยายามจะ
จะลงจากรถไปห้องน้ำอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยนะแล้วอยู่อยู่หญิงสาวชาวจีนคนหนึ่ง
ก็นั่งยองข้างประตูแล้วก็ปัสสาวะออกมาเลย
เพื่อนเพื่อนของเธอก็พากันหลบเช่นเดียวกับคนในขบวนรถ
วิ่งหนีกันกระเจิงเพราะว่าปัสสาวะของสาวชาวจีนคนนี้
มันไหลไปตามแรงของรถไฟฟ้าค่ะหลวงพี่บอกว่าซ้ายทีขวาที
ค่ะ อืม เกือบจะโดนอัตมาอยู่เหมือนกัน แต่ก็จังหวะมีสติดี
ก็เลยถลกจีวอนขึ้นมาให้สูงที่สุด พอประตูรถไฟฟ้าเปิดปุ๊บ
รีบออกเลยฮะรีบเข้าไปอีกประตูหนึ่งทันทีเลย
คือเดินไปอีกโบกี้หนึ่งเลยครับค่ะ
เขานั่งลงนั่งยองยองลงไปเพื่อนก็พยายามดึงดึงให้ลุกขึ้นอะ
พอดึงลุกลุกขึ้นไปไม่สำเร็จเนี่ย
เขาก็ปล่อยน้ำออกมาอ่าฉี่ออกมาเลยทีเนี้ยเพื่อนที่
มาคอยฉุดมาคอยดึงเนี่ยเขาก็วงแตกเลยก็ทุกคนอะ
ต่างคนต่างดูฉี่นั้นว่ามันจะเคลื่อนไปทางไหน
เราก็คอยหลบกันอ่าตอนแรกมันก็เคลื่อนไปหน้าหลัง
หน้าหลังทางรถรถมันวิ่งไปเส้นตรงไปเรื่อยไง
พอรถมันเอี้ยวเอี้ยวซ้ายเพื่อจะเข้าสถานี
ฉี่มันก็เลื่อนมาทางขวา ทางที่หลวงพี่ยืนอยู่ตรงนั้น
ที่อัตมายืนอยู่ตรงนั้นมีผู้ชายอีกคนนึงยืนอยู่ด้วย
ตรงประตูก็หลบกันแบบแทบจะไม่ทันอะ
รวบจีวอนก่อนเลย แล้วก็พยายามให้มันอยู่สูงที่สุดอะ
ก็แต่มันก็แปลกนะมันก็ไม่มีกลิ่นอะไรนะ
สงสารคนที่เขาเข้ามาใหม่อะเขาก็คงไม่รู้อะ
คิดว่าน้ำหกหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่าตรงนั้นนะ
ยาวถึงสนามบินพอลงจากลงสถานีสุวรรณภูมิเนี่ย
ก็มีเจ้าหน้าที่เขา อ่าแม่บ้านเขามาทำความสะอาดรถ อ่าครับตรงนั้น อืม
คนที่ขึ้นมาใหม่ก็ไม่รู้ไงว่าน้ำอะไร
นึกว่าเออใครทำน้ำหก แล้วหลวงพี่จิตตะโสพโนบอกว่า
ก็โชคดีที่มันไม่มีกลิ่น ถ้ามีกลิ่นนี่มันจะยุ่งกว่านี้ ค่ะ
จังหวะเวลานั้นเนี่ยใครอย่าไปตะโกนว่าคุณพระช่วยนะ

ก็ต้องหลบปัสสาวะกันไปเนี่ยค่ะ
คือจากโพสต์นี้ค่ะก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะมาก
แล้วก็มีการระบุข้อความในการแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ว่า
รถไฟฟ้าประเทศไทยควรสร้างห้องน้ำให้ผู้โดยสารเข้าได้อย่างสะดวกสบายได้แล้ว
ทีนี้รถไฟฟ้าเขาเลยชี้แจงนะคะว่าคือบนขบวนรถน่ะมันไม่มีหรอก
แต่ว่าบนสถานีมันมีนะ

ใช่ค่ะก็เป็นระยะมีเป็นห้องน้ำสาธารณะและมีห้องน้ำของพนักงานที่ผู้โดยสารขอใช้ได้ด้วยค่ะ
แล้วก็แต่ละสถานีคือมันไม่ได้ใช้ระยะเวลานานมากไง
เพราะว่ามันรถค่อนข้างเร็วพอสมควร
ดังนั้นเชื่อว่าคนปวดปัสสาวะก็น่าจะแวะเข้าได้นะ
ไม่น่าจะต้องอั้นขนาดนั้นอะไรแบบนี้นะคะ
นายสุเทพพันเพ็งกรรมการผู้มนุยการใหญ่บริษัทรถไฟฟ้ารอฟทจำกัดบอกแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะเราให้ดูเลยว่ามีห้องน้ำสาธารณะที่สถานีไหนบ้างนะคะ
สถานีพญาไทยราชปรารบมักกษันรามคำแหงสุวรรณภูมิ
ตรงนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำสาธารณะที่ผู้โดยสารใช้บริการได้โดยตรงนะคะ
ส่วนอีกสามสถานีหัวหมากบ้านทัพช้างลากระบังเป็นห้องน้ำพนักงาน
ซึ่งผู้โดยสารสามารถขอใช้บริการได้
ดังนั้นเขามีให้เป็นระยะระยะแต่อาจจะไม่ได้ประชาสัมพันธ์มากนัก
บางคนอาจจะไม่รู้ว่ามีสถานีไหนบ้าง
แล้วก็แต่ละสถานีมันไม่ค่อยไกลกันสักเท่าไหร่
แต่ทีนี้ก็เลยเกิดคำถามตามมาว่า
แล้วคนที่ไปปัสสาวะบนรถไฟฟ้าแบบนี้มีความผิดไหม

เผื่อคนอื่นจะไปทำตามจะมีใครทำตามไหมเนี่ย เผื่อใครไปทำตาม ก็เลยจะบอก
จะไปทำตามอะไรหรอก เลยจะบอกว่ามันมีความผิดมันมีความผิดนะคะ
เป็นความผิดตามข้อบังคับว่าด้วยระเบียบการบรรทุกผู้โดยสารและสัมภาระ
ปีสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้าเป็นโทษปรับค่ะห้าร้อยบาท
แต่กรณีแบบนี้เนี่ยทางผู้มนุยการใหญ่บริษัทรถไฟฟ้ารฟทจำกัดบอกว่า
พื้นมันไม่ได้เสียหายร้ายแรง มันแค่เปียกมันแค่เปลือเปื้อนอืม
แล้วก็ทำความสะอาดได้ไงและที่สำคัญผู้หญิงคนนี้
ก็เดินทางออกไปแล้วแล้วก็เป็นชาวต่างชาติด้วย
ก็ตามตัวไม่ได้ด้วยนะคะเบื้องต้นแม่บ้านทำความสะอาดให้แล้วนะคะ
ท่านผอฝากบอกมาค่ะ เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าอย่าไปอั้น
ค่ะ เพราะสถานีรถไฟฟ้าเขามีห้องน้ำให้เข้า นะ ใช่
ห้องน้ำอยู่ท่านก็ไปถามเจ้าหน้าที่เขามีห้องน้ำตรงไหนบ้าง
สถานีไหนไม่มีห้องน้ำก็ขอใช้ของเจ้าหน้าที่เขาก่อน ใช่
ปวดมากก็แวะลงเข้าห้องน้ำก่อนรอขบวนต่อไป ถ้าหนักมันจะยุ่ง
อันนี้แค่เบาเป็นอุทาหรณ์กันไว้ นะคะ